ขออนุญาตคุณผู้ชมมีอีกหนึ่งข่าว
โหดหน่อยที่ต่อเนื่องจากเมื่อสักครู่เนี่ย
ที่เหล็กแทงคอน้องอะ
อันนี้เป็นกรณีเรื่องของเครื่องนวดข้าว
หลายครั้งเครื่องปั่นเครื่องนวดเครื่องคันที่มันจะมีจังหวะ

ใช่นี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับทางอาสาสมัครกู้ภัย
ประจำอำเภอพักดีชุมพลจังหวัดชายภูมินะคะ
เครื่องนวดข้าวคุณผู้ชม ปั่นขา ขาขวาขาด
ต้องนำตัวส่งโรงพยาบาลชัยภูมิ
ผู้บาดเจ็บคือนายสมเดชรักหนองเป็ดอายุ สามสิบสี่ ปีค่ะ
เป็นชาวอำเภอภักดีชุมพล
เป็นสมาชิกกู้ภัยพักดีจิตอาสาประจำอำเภอด้วยนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้น ยี่สิบสอง พฤศจิกายนที่ผ่านมา
ซึ่งเป็นวันที่ทางอำเภอจัดกิจกรรมทำดีเพื่อพ่อ
มีหน่วยงานภาครัฐมีประชาชนร่วมกันลงแขกเกี่ยวข้าว
แต่คุณผู้ชมคะ ระหว่างที่เครื่องกำลังสี
กำลังนวดข้าวอยู่นายสมเดชคนนี้เนี่ย
เห็นว่ามีฟ่อนข้าวไปติดอยู่ในตัวเครื่อง ก็เลยขึ้นไป
บนรถนวดข้าวใช้เท้ายันเข้าไปในเครื่อง
แต่ปรากฏว่าเท้าไปติดฟันเฟืองอยู่อะค่ะทำให้ถูกเครื่องเนี่ย
ปั่นจนขาขวาขาด ก็ต้องส่งตัวไป
รักษาที่โรงพยาบาลชัยภูมิ ลูกสาววัย สิบสาม ปี
ของนายสมเด็จซึ่งเป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง
โรงเรียนแหลมทองพดุงวิทย์ก็บอกว่าเสียใจมากนะคะ
พอรู้ข่าวว่าพ่อเกิดอุบัติเหตุเพราะว่าถ้าขาดพ่อไป
ก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงเพราะพ่อเป็นเสาหลักของบ้าน
ตอนนี้นายศักดิ์สิทธิ์สกุลลิคเรศศรีมาปลัด
จังหวัดชายภูมิบอกว่าเดี๋ยวเบื้องต้นมอบหมายให้ทาง
อำเภอภักดีชุมพลก็คือนายสิทธาผู้เอี่ยม
ไปดูแลในเรื่องนี้ก็ได้แจ้งให้ผู้ราชการจังหวัดได้รู้เรื่องแล้วนะคะ
เดี๋ยวจะช่วยจะช่วยดูแลเรื่องของค่ารักษาพยาบาลต่อไปค่ะ